เราง่วงขนาดนี้คนดูหลับไหมคุณผู้ชม
เออเดี๋ยวง่วงมากเดี๋ยวคุณดูเขาจะหลับไปด้วย
เพราะฉะนั้นเรามี มีของกินแก้ง่วงมาให้เลยละกันนะคะ
ไม่ได้เอามาให้เรากินไม่ได้ให้คุณผู้ชมกินนะ
แต่ว่าปกติแล้วถ้าพูดถึงของกินแก้ง่วง
หลายคนก็จะต้องนึกถึงของเปรี้ยวผลไม้เปรี้ยว
อย่างอะไรมะม่วงเปรี้ยวมะยม มะดันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ตะลิงปิง โหคุณค่ะเมนูเปรี้ยวๆเนี่ย ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยคุ้นชินกันดีอยู่แล้วผู้หญิงชื่นชอบอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นเด็ก
ที่เขาทานของเปรี้ยวเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงไปดูกันค่ะ
น้ำลายสอไปด้วยเลยคุณค่ะต้องหลีตาด้วย

ดูจากหน้าน้องเขาน่าจะรู้นะคะมันดู กัดฟันจริงๆโอ้โห นะอ๋อกล้ากินตะลิงปิงคุณคิดดูนะน้องเขากินตะลิงปิงเปล่าๆ

เข็ดแข้วเข็ด แข้ว เข็ดฟัน ใช่ไหมเข็ด ฟันโอ้โหฮะ อ๋ อ เข็ดแขวแปลว่าเสียวฟัน เข็ดฟัน เออ
ก็จะบอกว่าน้ำลายแตกเนี่ยแหละก็ เป็นความน่ารักความน่าเอ็นดูแล้วกันนะถ้าไม่แน่จริงนะครับ
อย่าอย่าริอาจมากินตะลิงปิงจิ้มเกลือแบบนี้นะคะดูจบแล้วเนี่ยบอกคุณผู้ชมเลยว่าที่ไหน
ตะลิงปิงขายบ้างคะ เห็นแล้ว แค้วมากเลยค่ะตอนนี้ เห็นแล้วแหม น้ำลายแตกไปด้วย น้อง
ใบตองนี่ใครไม่ทราบผมจะบอกเอาไว้ให้ว่าน้องเขาเป็น สายเปรี้ยวเลยนะครับ อ๋อ ใช่ คือของ เปรี้ยว อะไรอย่างเงี้ยดิฉันชอบทานใช่ไหม เออนี่คุณผู้ชมส่งมาเห็นไหมตะลิงปลิงมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ อ๋อคือชอบของ เปรี้ยวถูกต้อง
ทานไปแล้วก็ทำหน้าแบบนี้แล้วก็ดูเราสามคนไปด้วย
เอาล่ะเดี๋ยวไปฟังซิว่าน้องเขาเนี่ยจะสนุกสนานกับการกินของเปรี้ยวขนาดไหนค่ะ

โอ้โหบิดเบี้ยวอะไรขนาดนี้ผมว่าไม่น่าจะเปรี้ยวแล้ว

น่าจะมีอาการอย่างอื่นปวดท้องปวดท้อง
ใช่ไม่ได้ปวดบิดปวดอะไรมันเปรี้ยวไง คุณเวลาคุณเปรี้ยวคุณกินแล้วหน้าคุณเป็นไง เออเอาเอากล้องกล้องเข้าใกล้ๆเลย ใกล้อีกใกล้อีกอีกนิดนึงเปรี้ยวอีกเปรี้ยวกว่านี้หูเปรี้ยวมากเข็ดฟัน เปรี้ยวแบบ มันต้องแบบอะไร อย่างเงี้ย พอแล้วมันจะไม่

มันจะเป็นป้าดอะค่ะคุณดูหน้าแล้วเนี่ย
จมูกปากจะมารวมอยู่ที่จุดเดียวกันอยู่แล้ว